น้องเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ว่าเป็นเด็กยอดกระตันยูเลยทีเดียวนะคะ
ช่วยแม่เก็บขยะขายแล้วก็หาเงินส่งตัวเองเรียน
แม้จะโดนเพื่อนล้อแต่ไม่เคยอายเลยนะคะ
แถมยังเรียนดีได้เกรดเฉลี่ยสูงถึง สามจุดหก อีกด้วยล่ะค่ะ ค่ะ
ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ไปพบกับนางสาวเจนจิรากิ่งวงศาหรือว่าน้องใหม่
น้องอายุ สิบห้า ปีเรียนอยู่ชั้นม สาม โรงเรียนเก้งเต็ก
กำลังช่วยนางหนูรักกิ่งวงศา
อายุ สี่สิบแปด ปีผู้เป็นแม่เนี่ยคัดแยกขยะแล้วก็ของเก่าอยู่ภายในบ้าน
หลังก่อนหน้านี้น้องและแม่ออกไปตระเวนเก็บของเก่า
ตามถังขยะแล้วก็บ่อขยะเทศบาลห้วยแถลงเพื่อจะนำไปขาย
แล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวและเก็บเงินเอาไว้เรียนหนังสือนะคะ
ไปสอบถามน้องใหม่น้องเล่าให้ฟังว่า
ครอบครัวมีอาชีพเก็บของเก่าขายมานานกว่าสิบปีแล้ว
โดยจะเข็นรถไปตระเวนเก็บของเก่าตามถังขยะในหมู่บ้านตลาดสด

หลังจากได้ของเก่ามาแล้วก็จะมาช่วยแม่คัดแยกอีกครั้ง
แล้วก็เอาไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า
มีรายได้เพียงวันละร้อยถึงสองร้อยบาทเท่านั้น
เงินที่ได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปใช้จ่ายในบ้าน
อีกส่วนเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาค่ะ
น้องใหม่บอกนะว่าตอนเด็กเคยโดนเพื่อนล้อว่าเป็นคนสกปรก
หรือไม่ก็มองด้วยความรังเกียจจนทำให้น้องเก็บไปคิดมากค่ะ
เพราะที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็มาจากการเก็บขยะ

ซึ่งก็คิดว่าจะช่วยแม่เก็บขยะแบบนี้ต่อไปเรื่อย
เพราะว่านอกจากจะได้เงินจากการขายขยะแล้ว
ยังถือเป็นการทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็ชุมชนให้น่าอยู่อีกด้วยนะคะ
ชีพนี้จ้ะ โอ้โหน้องความคิด

ก็ย้อนขยะนี่จ้ะ ใช่ไหม อืม ทำถูกค่ะพี่ที่ไม่ใช้
ก็เพราะว่าเก็บขยะขายนี่แหละไม่ไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อยไม่พอ

มีแม่เก็บขยะแต่งตัวสกปรกแต่ก็ได้บอกลูกค่ะว่าการเก็บขยะเนี่ยมันเป็นอาชีพของแม่นะมีกินไม่ใช้ก็เพราะการเก็บขยะไม่ต้องไปรู้สึกอับอายใครค่ะส่วนเรื่องการเรียนของลูกสาวก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะเพราะว่าเป็นเด็กเรียนดีขยันตั้งใจล่าสุดในเกรดเฉลี่ยนมั้ยคุณสูงถึง๓๖ค่ะเก่งนะ

ช่วยโลกช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ